อันนี้เขาเป็นสามีภรรยากันแต่ว่า
อันนี้เขาอาจจะเป็นอะไรนะโรแมนติกใช่ไหม
เป็นแบบฉากโรแมนติกของบ้านนี้ก็ได้ไง
แต่เป็นภาพที่หาดูยากยากนะคะ
เชื่อแล้วล่ะ แล้วคุณผู้ชมดูดูจากจำนวนกล้องที่บันทึกภาพประวัติศาสตร์นี้ไว้
ทุกคนทุกคนต้องถ่ายเก็บช็อตนี้นะ
เพื่อนพี่น้องคือพร้อมใจกันเก็บช็อตนี้เอาไว้เป็นที่ระลึกเลย
แล้วก็ถือของกินอยู่เขาต้องวางค่ะถ่ายก่อนค่ะถือกล้องก่อนค่ะ
แต่ก่อนที่จะออกมาเป็นซีนสุดหวานชื่นหยดย้อยแบบนี้คุณผู้ชม
รู้อะไรไหมเขามีสแตนอิน

พี่นีโนเมธินีนี่
ก็เลยบอกว่าก่อนจะเป็นแบบเนี่ย
ผู้จัดเนี่ยก็ต้องเป็นนักแสดงมาก่อน
เออซึ่งคุณจินสามีของพี่หนิงเนี่ยเขาก็นอกจากจะคีสกันแบบดูดดื่มแล้วเนี่ยนะคะ
เขามีคำอวยพรให้กับภรรยาสุดที่รักด้วยตั้งใจฟังพร้อมกันจ้ะทุกคน